ฆ่าเพื่อน อุ้มพี่ หนีคุก ย้อนรอยที่หนึ่งฆ่าเพื่อน
ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลาประมาณ สี่ทุ่ม
เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียหลักพุ่งชนต้นไม้บริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติ รเก้า
เขตสวนหลวง กรุงเทพ ผู้เสียชีวิต นายชูวงศ์แซ่ตั้ง หรือเสี่ยจืด
อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี นักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศ
โดยผู้ตายศีรษะถูกกระแทกอย่างรุนแรงจนกะโหลกแตก
ส่วนคนขับบาดเจ็บเล็กน้อยทราบชื่อนายบัญญินตั้งภากร
นักการเมืองผู้กว้างขวางในจังหวัดนครสวรรค์
อดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหา
นายบัญญินขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อุบัติเหตุหรือเจตนาฆ่า หลังผ่านงานศพนายชูวงศ์สิบเก้าวัน
บริษัทหลักทรัพย์แจ้งไปยังครอบครัว นายชูวงศ์ได้โอนหุ้นเข้าบัญชีของหญิงสาวสองราย
เป็นเงินกว่า สามร้อย ล้านบาททำให้ญาติเกิดความงุนงงสงสัย
ขึ้นสอบสวนใหม่ เดิมทีพี่ไม่ได้สงสัยอะไรเลย
เสียใจมากที่ตัดสินใจเผาภายใน หลังจากเสร็จงาน
ตอนนั้นพี่ไม่ได้สงสัยใครเลยนะคะ

ให้กับนางสาวอุรชาวชิระกุณฑล
ส่วนหุ้นมูลค่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท
โอนให้กับพริตตี้สาวอีกคนนึง
ซึ่งนางสาวกันทนาอ้างว่าท้องค่ะ
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเสียชูวงค่ะ
ดังนั้น คดีนี้เงื่อนงำมันเยอะ
คนโอนมันมันไม่เกี่ยวคนรับโอนมันก็มีหน้าที่รับอย่างเดียว

เมียเขาท้องเนี่ยกลัวเขาโอนให้คงไม่ผิดปกติมั้ง
เดือนผ่านไป ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ศาลอาญากรุงเทพใต้ได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด สี่ คน
คดีโอนหุ้น นายชูวงศ์ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
และข้อหารับของโจรหมายจับประกอบด้วย
พันตำรวจโทบัญญินตั้งภากร
นางสาวศรีธราพรหมมาแม่นางสาวอุรชา
นางสาวอุรชา วชิรกุลทน หรือปอนข้าว
นางสาวกันธนาศิวาธนพลหรือน้ำตาล
ผู้ต้องหาทั้งหมดปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
และได้รับการประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีต่อไป
นายบัญญินเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า
นายชูวงศ์เป็นเพื่อนที่รู้ใจและดีที่สุดสำหรับเขา
ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่คิดจะทำร้ายกัลยาณมิตรอย่างนายชูวงศ์
ส่วนนางวันเพ็ญธนธรรมสิริพี่สาวของนายชูวงศ์ได้กล่าวว่า
ทุกคดีฆาตกรรม ฆาตกรมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ
หลังการตายของนายชูวงศ์ผ่านไปหนึ่งปี

ศาลอาญาพระโขนงออกหมายจับนายบรรยินตั้งภากร
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน
สำหรับหลักฐานที่นำมาสู่การจับกุม
จากการตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่า
ช่วงเวลาการออกจากสนามกอล์ฟมายังจุดเกิดเหตุ
มีช่วงเวลาหายไปเกือบหนึ่งชั่วโมง
นอกจากนี้ผลการจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุพบว่า
ความเร็วของรถขณะเกิดเหตุไม่สามารถทำให้นายชูวงศ์เสียชีวิตได้
สอดคล้องกับพิรุธในเรื่องของบาดแผลตามร่างกาย
รวมกับความเชื่อมโยงธุรกรรมการโอนหุ้นของกลุ่มผู้ต้องหา
นำมาสู่จิ๊กซอว์สำคัญในการที่พนักงานสอบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานชี้แจงศาล
ก่อนศาลพิเคราะห์เห็นควรออกหมายจับ
ชุดสืบสวนกองปราบปฏิบัติการสายฟ้าแลบ
บุกรวบนายบัญญินคารีสอร์ทที่เขาใหญ่
ขณะเดินอยู่กับนางสาวอุรชาวชิรกุลทน
หรือป้อนข้าวโบรกเกอร์สาวคนสนิท
ขณะที่เจ้าตัวขอให้การในชั้นศาล

มิถุนายนศาลมีคำสั่งอนุญาต

นายบัญญินกล่าวกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่า
ไม่หนักใจในเรื่องคดี มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะไม่เกี่ยวข้องตามที่ถูกกล่าวหา
ก่อนเดินทางกลับที่พักพร้อมญาติทันที
ย้อนรอยที่สองอุ้มพี่ชายผู้พิพากษา
หลังการตายของนายชูวงศ์ผ่านไป สี่ ปี แปด เดือน
วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
นายวีรชัยอายุ หกสิบเจ็ด ปี พี่ชายผู้พิพากษา

ขณะเดินทางไปรอรับน้องสาว
ปากทางศาลอาญากรุงเทพใต้

ได้มีชายแต่งชุดตำรวจเรียกผู้ตายขอดูบัตรประชาชน
แล้วผลักขึ้นรถขับออกไป

ระหว่างทางผู้ต้องหาโทรศัพท์หาผู้พิพากษา
ข่มขู่ให้ยกฟ้องคดีโอนหุ้นนายชูวงศ์
แต่ผู้พิพากษาตอบกลับไปว่า

ระหว่างเดินทางได้มีการซ้อมและทรมาน
จนทำให้นายวีรชัยเสียชีวิต
ทำให้แผนจากเดิมที่ต้องการกดดันผู้พิพากษา
ต้องเปลี่ยนเป็นการอำพรางคดี

นำไปโยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาในจังหวัดนครสวรรค์
และโยนโทรศัพท์มือถือของผู้ตายทิ้งน้ำที่ริมน้ำปิง

ตำรวจกองปราบปรามสืบสวนจนทราบว่า

มีส่วนพัวพันกับการหายตัวไปของนายวีรชัย

กล้องวงจรปิด ข้อมูลการติดต่อสื่อสาร

กลุ่มคนร้ายใช้เส้นทางขึ้นทางด่วนถนนกาญจนาพิเศษ
ขับออกจากกรุงเทพมุ่งหน้าอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ระหว่างที่คนร้ายเดินทางอะค่ะ
ตอนที่ผ่านทางด่วนนะคะต้องจ่ายค่าทางด่วน
เช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้า
ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบปราม
เข้าจับนายบัญญินพร้อมพวกที่จังหวัดนครสวรรค์
นายบัญญินหลังถูกจับยังยืนยันความบริสุทธิ์
ไม่รู้ไม่เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คดีอุ้มฆ่ายังไงบ้างครับพี่ ยังไม่ทราบรายละเอียดเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ

นายบัญญินลงมือทำเองจับฆ่าเผานั่งยาง
ศาลพิจารณาไม่มีเหตุสมควรให้ปล่อยตัวชั่วคราว
ผู้ต้องหาทั้งหกคนจึงไม่ได้ประกันตัว
โดนส่งเข้าเรือนจำยกแก๊ง
เลขาธิการศาลยุติธรรมกล่าวต่อว่า
เหตุการณ์จับตัวประกันเพื่อต่อรองให้ศาลพลิกคดีตัดสิน
นับว่าเป็นเรื่องร้ายแรงที่ไม่เคยเกิดขึ้นในศาลยุติธรรมและประเทศไทยมาก่อน
หลังจากนายบัญญินนอนคุกอยู่ห้าเดือน
เฝ้าคิดว่าตัวเองคงไม่อาจออกไปดูแสงเดือนแสงตะวันได้
และด้วยความที่เป็นคนกว้างขวางบวกกับเป็นผู้มีอิทธิพล
นายบัญญินจึงตัดสินใจวางแผนอุกอาจอีกครั้ง
แต่แผนครั้งนี้คือแผนแหกคุก